อีกหนึ่งกีฬาความหวังนะครับอย่างวอลเลย์บอลนะครับล่าสุดทั้งประเภทชายแล้วก็ประเภทหญิงครับมีการประกาศรายชื่อนักกีฬาออกมาทีมหญิงเนี่ยเราเป็นแชมป์มาอย่างยาวนานนะครับเป็นแชมป์มาตอนนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยสิบสามสมัยนะครับเป็นแชมป์มาสิบเอ็ดสมัยติดแล้วนะครับขณะที่ทีมวอลเลย์บอลชายนะครับช่วงหลังเนี่ยนะครับก็เป็นแชมป์มาแล้วสี่สมัยติดต่อกันตั้งแต่ซีเกมในปีสองพันสิบเอ็ดที่อินโดนีเซียนะครับซึ่งแย่งชิงความยิ่งใหญ่
ในอาเซียนมาจากอินโดนีเซียซึ่งก็เป็นคู่แข่งสำคัญในทุกทวนาเมนต์นะครับระดับอาเซียน

รายชื่อที่ออกมานะครับ
ทั้งทีมชายทีมหญิงสิบสี่คนนะครับ

ผู้เล่นหัวเสาตัวเก่งหายเจ็บกลับมา

หลังจากที่พลาดในการช่วยทีม
ไปตั้งแต่ศึกชิงแชมป์เอเชียที่เกาหลีใต้เมื่อเดือนสิงหาคม
เช่นเดียวกับนุษราต้อมคำครับมือเซ็ตเบอร์หนึ่งที่
ไม่ได้ช่วยทีมในศึกอาเซียนกลางปีทั้งสองสนามที่ไทยกับฟิลิปปินส์นะครับ
ช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคมก็กลับสู่ทีมชุดนี้เหมือนกัน
คนที่หลุดไปนะครับมีชิตพรกำลังมากนะครับ
มริชยาหลวงทองหลางกุลภาเปี่ยมพงศาล
สุพัตราไพโรธแล้วก็ทิคำพรช้างเขียว
ซึ่งอัชราพรบอกนะครับว่าร่างกายเธอใกล้ที่จะกลับมาสมบูรณ์เต็มร้อย
ก่อนจะคัดโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ในโซนเอเชียช่วงต้นปีหน้าครับ
ตอนนี้ก็ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะก็กำลัง ฟิตร่างกาย
ที่จะให้ทันเพื่อนๆในทีมค่ะแต่โดยรวมแล้วโอเคค่ะ
เป็นแมทที่เราไปรวมทีมมากกว่าค่ะเพราะว่ายังไงแล้ว
เราก็ต้อง มองไปถึงข้างหน้าอยู่แล้วค่ะคือแมทนี้ไปรวมทีม
แล้วก็ทำร่างกายผสมไปด้วยค่ะมันจะทำให้เราแบบต้องเตรียมความพร้อมร่างกายไปสู่แมทคัดโอลิมปิกค่ะ
ทีมวอเล็กบอลชายนะครับปีนี้ก็น่าลุ้นเพราะว่านอกเหนือจากการที่จะเป็นแชมป์ติ
ให้ได้ห้าสมัยแล้วเนี่ยนะครับยังมีอีกหนึ่งสถิติก็คือว่า

ทีมชายไม่มีสองตัวหลักที่วางมือไปนะครับ
คือกัปตันแขกกิติคุณศรีอุทวงศ

จิรายุรักษาแก้วหัวเสาตัวเก่งนะครับ

แล้วก็มีทางอานุษย์พรมจันทร์นะครับ

ในซีเกมที่ฟิลิปปินส์วันที่ สามสิบ พฤศจิกายนแล้วก็วอเล็กบอลหญิงวันที่ หนึ่ง ธันวาคม
แฟนวอเล็กบอลก็เดินทางไปส่งและให้กำลังใจกันได้ครับ